ในการเลือกตั้งท้องถิ่นตามที่ผมเคยเรียนไปแล้วนะครับ
ว่าอยู่ที่ท่านคสช.ว่าจะกำหนดเมื่อใดอย่างไรนะครับ
ก็คงเป็นการประสานในรายละเอียดกับกกต.
ครับในการที่ จะมีการเลือกจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับเช่นการเรื่องทะเบียนราษฎร์ทำนองนี้ครับในเรื่องของพื้นฐานในรายละเอียดนั้นก็รอให้มีกำหนดเลือกตั้งก่อน ท่านรัฐมนตรีครับตอนนี้ก็เหมือนใกล้เริ่มฟอร์มรัฐบาลแล้วถ้าเกิดมีการมาปรึกษาหารืออะไรเกี่ยวกับการตั้ง รัฐบาล มีการมาทาบทามให้มาช่วยดูแลกระทรวงมหาดไทยต่ออะไรอย่างเงี้ย ไม่มี ยังไม่มี ยังไม่มี ตอบงั้นดีกว่าให้มีรัฐบาล